เหตุการณ์นี้หลายคนก็ดูกันมาบ่อยแล้ว

แล้วก็เอางูใส่ถุงแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่จังหวะที่เอางูเตรียมจะไปปล่อยคืน
งูมันดันเลื้อยออกมาแล้วติดอยู่ท้ายกระโปรงรถอีกรอบนึง
ทำงานกันซ้ำสองเลยจ้า
คุณคะเราต้องเล่าย้อนกันไปนิดหนึ่งก่อนนะคะ

คือทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่าง

เขาทำการจับกลุ่มพี่เหลือมขนาดใหญ่ที่เลื้อยเข้ามา
กินไก่เลี้ยงถึงในบ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับเก้า
อยู่ที่หมู่สามตำบลสัตหีบเลยนะจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคุณดูคือบ้านที่งูเข้าไปติดเป็นบ้านของลุงสุวิทย์นะคะซึ่งการ
พี่เหลือมเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีก็ไม่ได้จับยากอะไร

พอเอาพี่เหลือมตัวนี้ใส่ไว้ในท้ายกระบะปั๊บ
เตรียมว่าจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
จากว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีถุงกระสอบ
ก็เลยใส่ท้ายกระบะไปแล้วกันปิดฝาไว้
พอมาถึงจุดที่จะปล่อยพี่เหลือมเป็นอิสระ

พี่เหลือมแกเอาหัวไปมุดติดอยู่บริเวณฝากระโปรงรถอะ

คือมันเหมือนเออมันเนี่ยมันยังไงก็ไม่รู้อะคุณ
ท้ายที่สุดเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่เขาอุทานเลยว่า

คือจะเปิดเขาไม่ได้จะปิดเขาไม่ได้คุณ
ปัญหาคือมันไม่ไปแต่โดยดี

มันชอบเลื้อยตามช่องตามรู
กลายเป็นว่าแทนที่มันจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ
มันกลับไปคืนสู่เครื่อง

มันจะลงรูตรงนี้แล้วรถกระบะพลิกอัพแบบนี้
คุณเห็นป่ะมันจะเปิดหรือจะปิดก็ไม่ได้อะ
พี่เขาบอกเลยโอ๊ยงานหยาบแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้ว

กว่าจะดึงหัวของพี่เหลือมออกมาจากช่องตรงนี้ได้
ใช้เวลาเป็นสิบนาทีคุณชนะ

จากนั้นพอช่วยออกมาได้แล้ว
ใจหายใจคว่ำพี่เหลือมก็เตรียมเลื้อยกลับเข้าป่า
ไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติไปแบบชิว

งูมันอาจจะติดหลงแสงสีอยู่ในเมือง เออใช่ไหมมาอยู่เมืองกรุง
ไม่อยากกลับเข้าป่าอยากอยู่กับพี่

มันอาจจะบอกว่าตอนทำนาชื่อดาวเรือง

เออเป็นพี่เหลือมพี่เหลือมไง

ไปนี้คุณอย่ามาว่าผมเวลาร้องเพลงอีกนะ

นี่ฉันร้องเพราะ
อะไรถึงเลือกร้อง เอานะ

แล้วก็ชื่นชมพี่กู้ภัยจริงนะจ๊ะ